สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงจะพามาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟลูกชิ้นปลาย่านสุธิสารที่ขายดีมาก
และที่สำคัญนะคะลูกชิ้นปลาของเขาทำเองทำขายวันละหนึ่งร้อยกิโลกรัมขายหมดเกลี้ยง
ลับความสำเร็จและความอร่อยของเขาคืออะไรตามไปเลยจ้า
ขายดีขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่น้องใบตองจะต้องมาตามหาครับซึ่งที่นี่ก็คือร้านแหลมลูกชิ้นปลา
ตั้งอยู่บนถนนสุธิศาลวินิจฉัยเปิดขายมาเกือบสามสิบปีแล้วล่ะครับ
ร้านนี้เขามีดีที่เย็นตะโฟรสชาติเนี่ยโอ้โหจัดจ้าน
แถมลูกชิ้นปลาที่ใครได้มาลองต่างก็ติดอกติดใจและก็ต้องกลับมาซ้ำ
จนคนแน่นร้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ สวัสดีค่ะพี่แหลม สวัสดีครับผม
แปลว่ายุ่งมากเลยอะคนแน่นร้านเลยตอนเนี้ย ใช่ครับผม
วันหนึ่งเราขายได้เยอะขนาดไหนอะ หกเจ็ดร้อยชามได้
เมนูไหนขายดีที่สุด ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตะโฟต้มยำนะครับ
แต่จริงที่สำคัญนอกเหนือจากเย็นตะโฟที่ขายดีแล้วอะ
ลูกชิ้นปลาของเขาอะ อร่อยมากเพราะว่าวันหนึ่งขายได้เป็นร้อยกิโลจริงไหม
ใช่ครับจริงครับผม จริงแล้วลูกชิ้นปลาที่ร้านมีกี่แบบคะ
ทั้งหมดห้าแบบครับผมมีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นลักบี้แล้วก็ หือกล้วยลูกชิ้นกุ้ง กลมๆบี้
กุ้ง แล้วก็มีปลายอ แล้วก็มีเกี๊ยวปลาด้วยครับ
อยากรู้เลยว่าลูกชิ้นปลาเขาทำกันยังไงอะพี่แหลม ลูกค้ารอก็ได้ ได้ครับ
เรื่องเข้าไปสืบหาสูตรเด็ดเคล็ดลับเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะน้องใบตอง
ซึ่งในทุกเช้าของแต่ละวันพี่แหลมก็จะต้องเข้ามาทำลูกชิ้นปลาก่อน
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจังหวะดีที่พี่แหลมกำลังจะทำลูกชิ้นปลาอยู่พอดิบพอดี
เราตามน้องใบตองเข้าไปดูวิธีการทำลูกชิ้นปลากันเลยดีกว่าครับ
ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอธิบายหนูก่อนว่ามันมีปลาอะไรบ้างที่เราจะต้องใช้ตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้จะมีปลาดาบปลาหางเหลืองแล้วก็ปลาอินซีนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของแต่ละปลาจะไม่เหมือนกันนะครับ
อย่างปลาดาบเนี่ยก็จะให้คุณสมบัติของเรื่องความหอมความรสชาติได้เนื้อมันมีมากกว่าแล้วก็ส่วนปลาหางเหลืองเนี่ยก็จะทำให้มีความเด้งมีความได้รสชาติของความแบบหนึบหนับแล้วก็ส่วนอินซีเนี่ยจะทำให้เหนียว
งั้นขั้นตอนเราต้องเริ่มจากอะไรคะ อ๋อเราต้องเอาปลาแบบนี้มาบด บดก่อนเลยครับ ใช่ครับผม
เราใช้ปลาแบบเยอะแค่ไหนต่อการทำวันหนึ่ง วันหนึ่งเกือบร้อยโล เกือบเกือบร้อยโลเลย ใช่ครับผม
คือต้องบดสามอย่างรวมกัน อันนี้คือเราต้องใส่น้ำแข็งไปด้วยเลยเหรอคะตอนบด ใช่ครับ
คือเราไม่ให้เกิดความร้อนนะครับ คือเราต้องรักษาความเย็นไว้ อ๋อให้มันมีความเย็น
เราต้องบดกี่ครั้งคะเอ่อของเรานี่จะบดสองครั้งนะครับสองครั้ง
คุณผู้ชมครับการบดเนื้อปลาเนี่ยจะทำกันสองรอบนะครับ
โดยที่เมื่อบดรอบแรกเสร็จจะต้องเอากล้างออกก่อน
แล้วจึงทำการบดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้เนื้อปลาที่ละเอียดและไม่มีกล้างติดนั่นเองล่ะครับ
หลังจากนั้นจึงนำไปนวดผสมข้าวกับเครื่องปรุงสูตรของทางร้านประมาณครึ่งชั่วโมง
จนสังเกตได้ว่าน้ำแข็งที่อยู่ในเนื้อปลาละลายหมดแล้วก็จะนำไปใส่เครื่องหยอดลูกชิ้นลงในน้ำอุ่น
แล้วแช่ไว้อีกประมาณยี่สิบนาทีเพื่อให้ลูกชิ้นอยู่ตัวจากนั้นก็จะทำการต้มให้สุก
แล้วจึงนำขึ้นมาน็อกน้ำแข็งก็จะได้ลูกชิ้นเด้งดึงดึงดัง
พร้อมเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวได้แล้วล่ะครับน่ากิน
ระหว่างที่ทำลูกชิ้นกันอยู่เนี่ยนะคะก็ไม่อยากทำคนเดียว
ก็อยู่ดีก็มีอีกหนึ่งคนโผล่มาอยู่ข้างค่ะพี่อันสวัสดีค่ะ
ฉันมาแล้วอร่อยเมื่อไหร่ฉันจะโผล่มา
ถุงมือมาพร้อมนะจ๊ะ พร้อมมากขนาดนี้เราต้องมี challenge กันนิดนึง
พี่อันนี่เป็นวิธีการแบบเมื่อก่อนนะที่เขาทำลูกชิ้นอะ
เขาต้องปั้นด้วยมือออกมาเนี่ยเป็นลูกกลมอย่างนี้
ปั้นวันหนึ่งสมัยก่อนกี่ลูกนะพี่แหลม โอ้ประมาณพันลูกได้นะครับ
พี่แหลมสอนหน่อยดูเทคนิคไปพร้อมกันพี่อัน
มือกำขัวขึ้นมาเลยเหรอ มัน ปื๊ดขึ้นมา ปึ๊บเขาปั้นด้วย มือ เดียว
ได้ไงอะครับแล้วก็ตัดปึ๊บแค่นี้เองกลมมาก
ขอทำเป็นกลมใหญ่ใหญ่อันเดียวเลยได้ไหม เป็นอย่างเงี้ย ได้
ลูกชิ้นยักษ์เหรอ เธอจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ให้เขาเหรอ แล้วแต่
เป็นไข่มังกร โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยครับว่าการทำลูกชิ้นปลาด้วยวิธีการบีบมือแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ

ยังมีแค่พี่แหลมคนเดียวที่ทำได้

หรือพี่อันใครจะเป็นผู้ชนะ

เอาไม่ใช่เหรอ มันหมูบะช่อ มันหมูบะช่อ อย่างน้อยก็ยังเหมือนอะไร
อย่างหนึ่งแล้ววะ เอางี้พี่แหลม

เพราะไม่งั้นมันจะมีความอคติอยู่

ตองนะครับ เย้ โอ้โห ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ
ซึ่งนอกจากลูกชิ้นปลาแล้วเนี่ย

ซึ่งขั้นตอนการทำก็จะคล้ายกัน
แต่เปลี่ยนมาใช้ปลาน้ำดอกไม้แทน
ส่วนตอนหยอดก็ต้องคอยรับเอง

ต้องใช้ความชำนาญมากเลยนะครับเนี่ย

ก็จะเปลี่ยนมาเป็นการทอดนั่นเองล่ะครับ

ก็ได้เตรียมตัวพิสูจน์ความอร่อย
ให้เห็นเห็นกันอยู่แล้วล่ะครับ
มาถึงช่วงสำคัญของรายการ

น้ำซุปเป็นไงซุปเย็นตะโฟ

คือน้ำซุปของเขาอะซอสเย็นตะโฟเขาจะมีรสชาติอยู่แล้ว

มีความเปรี้ยวอยู่แล้วซึ่งมันไม่เลี่ยนอะ

เพราะว่าหนูสั่งเส้นปลาจ้า

เข้าใจไหม อืม

นอกเหนียวในหนึบหนึบ

จิ้มเขามีความเปรี้ยวแบบเผ็ดอะ
ลูกชิ้นแต่ละอย่างก็จะมีแบบว่าวิธีการทำที่ต่างกันนิดหน่อยเล็กน้อย
แต่ทุกอย่างคืออร่อยหมด

เอาเส้นปลาที่หนึ่งเอาเส้นใหญ่ที่หนึ่ง

สมคำล่ำลือจริงใช่ไหมล่ะครับ

ถึงขั้นพี่อันต้องซื้อไปฝากคุณแม่กันเลยทีเดียว

เพราะว่ากว่าจะมาถึงวันที่เป็นแหลมลูกชิ้นปลาได้

ก็ต้องผ่านเรื่องราวมามากมาย

ไปคุยกับพี่แหลมกันต่อเลยครับ

เป็นมายังไงถึงได้มาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาได้

คือพ่อผมขายขนมถังแตก
จะมีน้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
แล้วทีนี้พ่อก็เลยพาผมเนี่ยไปหาน้า
เห็นน้าเขามีแบบมีบ้านอยู่

ทำไมพ่อขายขนมถังแตกแล้วเรายังไม่มี

เลยพูดแบบภาษาเด็ก ใช่ภาษาเด็ก
โอ้พ่ออยากให้ขายก๋วยเตี๋ยวแบบน้าเขา

ประมาณสักปีสองปีเนี่ยครับ
พ่อกลับไปได้ประมาณสักปีสองปี
มีโทรศัพท์ผมมาบอกว่า

พ่อผมเขาก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม

ไม่มีอะไรจะ ขนของมาเลยปรากฏว่าเป็นไงเปิดขายปั๊บ
ขายดีจนทำไม่ทันเลย

ซึ่งในขณะที่ฐานะของครอบครัวพี่แหลมกำลังจะดีขึ้น
สามารถซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง
และได้ซื้อรถมือสองมาเพื่อให้ครอบครัวได้สบาย
แต่นั่นกลับกลายเป็นฝันร้ายของทั้งครอบครัว
ผมจำได้ว่าปีสองห้าสี่สามนะครับ

แล้วก็พอจะมีรถยนต์ขึ้นมา

ร้านเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืน
ตีหนึ่งเราก็ไปเลยแบบโดยไม่พักอะครับ
เที่ยวจนถึงประมาณเย็นอีกวันหนึ่ง

พ่อก็เลยเสียชีวิตตรงนั้น

ก็รวมน่าจะสองเดือน
พี่สาวแล้วก็แม่เองก็แบบก็ทำใจไม่ได้
ไม่ได้ วันแรกก็แบบมีแต่ปล่อยโฮออกมา
ตัวผมเองก็เรียนหนังสืออยู่

เพราะว่าที่บ้านจะผูกกันพันกัน

วินาทีแรกที่ต้องเสีย

แล้วจับมือกันตลอดว่าต้องสู้
แล้วก็จะทำทุกอย่างแทนพ่อ
พี่แหลมเลยตัดสินใจลาออก ลาออก
โดยที่ให้พี่รัฐไปเรียนแทน

พ่อเคยบอกว่าเป็นห่วงพี่สาว
ให้พี่สาวแบบได้เรียนจบให้มีอนาคต
ให้มีแบบมีอะไรติดตัวครับ
เขาบอกตั้งแต่พ่อเสียแล้วว่า

แล้วก็จะดูแลแม่กับพี่ให้ดีที่สุด

เชื่อว่าคุณพ่อรับรู้ได้เนอะ
เราแบบสองคนพี่น้องผ่านอะไรทุกอย่างมา
แล้วทำให้ร้านนี้มันประสบความสำเร็จมากขนาดนี้

และอีกส่วนหนึ่งที่พี่แหลมเคยพูด

ช่วงพอเสียปั๊บก็มีการทาสีทำร้านใหม่
ให้มันดูแบบสดใส
เราก็เลยอยากจะลองทำลูกชิ้นของตัวเอง

แต่ว่าคือเราไปเอาลูกชิ้นอย่างนี้
คือเราก็แอบเห็นแล้วก็ดู
ครูพักรักจำมานั่นแหละ มองเห็น
นั้นมันก็ไม่ได้มียูทูปให้เราดูอะเนาะ

เราก็ถามร้านที่เขาขายแหละครับ
แรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องบดละเอียดเท่าไหร่
พอเราบดทีนี้ด้วยความที่เราแบบรีบร้อน

ลองอะเราก็แรกมันก็มีกล้าง
แล้วผมก็หยุดไปนอนคิดอีกประมาณหลายวัน
แล้วก็เลยมาคิดว่าเออมันจะต้องบดหลายรอบ

เป็นลูกขึ้นมาเริ่มรสชาติดี

เป๊ะเลย อร่อย เป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยแบบค่อย ลดรับน้อยลง

นานแค่ไหนกว่าที่จะปรับมาใช้ลูกชิ้นปลาของตัวเอง
ประมาณสักสามปีได้นะครับ
ซึ่งกำลังใจที่เป็นแรงผลักดัน
ให้พี่แหลมมีพลังในการต่อสู้

ด้วยความที่อยากให้แม่กับพี่สาว
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ประสบความสำเร็จมาได้นั่นเองล่ะครับ

คงจะไม่สุขสบาย

ถ้าไม่มี น้องก็คงไม่รู้ว่า
จะเดินหน้าสู้ต่อได้ไหมกับแม่
ภูมิใจในน้องคนนี้ไหม มาก
เขาคือทำแทนคุณพ่อได้ทุกอย่าง
ทำเพื่อเราทำเพื่อคุณแม่ได้

เรื่องราวชีวิตของคนเรามันไม่ได้ง่ายเนอะ
ที่จะเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้

กับทั้งปัญหาชีวิตตัวเองที่เกิดขึ้น

เราต้องผ่านทั้งอุปสรรคปัญหาและการตัดสินใจ
ในฐานะที่เราต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว

เชื่อว่าเรื่องราวของพี่แหลมจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะ
ร้านผมนะครับขายอยู่ที่สุธิศาลซอยอินธรรมระยี่สิบหกนะครับผม
ร้านจะอยู่ตรงช่วงระหว่างสามแยกนะครับ
ก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่แหลมแล้วก็ขอบคุณพี่รัฐมากเลยนะคะ